เดี๋ยวนี้มันมีอาชีพนี้แล้วนะคะรับจ้างโจมตีฝ่ายตรงข้าม
เนี่ยค่ะวันนี้ตำรวจกองปราบได้ทลายแก๊งปั่นข่าวปลอม
เพื่อที่จะโจมตีฝ่ายตรงข้ามค่ะคุณผู้ชมก็จับผู้ต้องหาได้ถึงสิบสี่รายด้วยกันนะคะ
ค่าจ้างเนี่ยสูงถึงสิบสองล้านคือเป็นเรื่องของธุรกิจนะคะ
ชนวนเหตุมาจากปัญหาทางธุรกิจนี่แหละก็เลยไปจ้างกลุ่มนี้ให้สร้างข่าวปลอม
ใส่ร้ายคู่แข่งให้ได้รับความเสียหายโอ้โหมันลึกลับซับซ้อน
ครับ ทางตำรวจกองปราบปรามก็แถลงการจับกลุ่มเลยค่ะ
ขบวนการสร้างข่าวปลอมใส่ร้ายบริษัทนมชื่อดังพร้อมกัน สิบเจ็ด จุดทั่วกรุงเทพ
จับผู้ต้องหาได้ สิบเจ็ด ราย ของกลางเป็นสมุดบัญชีธนาคารเครื่องมือสื่อสาร
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เอกสารเกี่ยวกับการเงินร้อยรายการนะคะ
ทางรองผู้บังคับการกองปราบรามพันตำรวจเอกมนตรีเทศขัน
บอกว่ากลางเดือนมิถุนายนบริษัทนมข้นหวานชื่อดังเข้าแจ้งความค่ะ
เขาบอกว่ามีเฟซบุ๊คชื่อเฉาต้องแฉนะคะไปเผยแพร่ข้อมูลเท็จ
ก็เลยร่วมกับตำรวจกองปราบปรามนะคะ การกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เขาก็สืบสืบจนแน่ชัดว่ามีเจ้าของธุรกิจอุตสาหกรรมรายหนึ่ง
ที่เคยทำธุรกิจร่วมกันกับผู้เสียหายเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
แล้วว่าจ้างให้มาทำด้วยเงินถึงสิบสองล้านบาท
ให้สร้างข่าวปลอมบิดเบือนข้อเท็จจริงแล้วก็ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์
เพื่อที่จะทำลายภาพลักษณ์ก็ยื่นหนังสือตรวจสอบคุณภาพ
หน่วยงานของรัฐด้วยเพื่อที่จะให้คู่ค้าเลิกขายสินค้าเลิกวางจำหน่ายสินค้า
พอตรวจสอบได้แล้วแจ้งสี่ข้อหาเลยค่ะ
มินประมาทนะคะอ้างยี่ซ่องโจรนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันบิดเบือนนะคะ
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยค่ะสี่ข้อหา
ซึ่งตอนนี้ก็เจอไปโจมตีบริษัทเดียวนะคะยังไม่ยังไม่พบว่าโจมตีบริษัทอื่นนะคะ
แต่ว่าก็จะต้องขยายผลเพิ่มนะคะว่ามีรายละเอียดอื่นนอกจากการทำลายคู่แข่งหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานและมีสำนวนและไม่หนักใจนะคะ
แล้วก็จะไม่กันแกล้งไม่มีการกันแกล้งเพราะว่าทำทุกอย่างตามกฎหมายค่ะ
เขาเจอแบบนี้ทำเป็นทีว่ามาใช้บริการ
แล้วก็มีข้อเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้เข้ามาร้องเรียน
แล้วก็มีการแชร์กันออกไปตามหาตัวไม่ได้ว่าเป็นใคร
เดี๋ยวนี้ไปกันถึงขนาดนี้แล้วฮะ